เหตุการณ์ทะเลาวิวาสกันของรอปภรุ่นพี่กับรอปภรุ่นน้องนี่
เปิดศึกเพื่อนร่วมงานแทงสั่งสอนให้คนขี้โม้
คนขี้โม้ ขี้โม้เรื่องอะไรคือกงเล่ากันอยู่ดีนะแต่รุ่นน้องอวดตัว
ผมเคยเป็นทหารพี่ ผมไม่กลัวใครเลย อ๋อ
รุ่นพี่บอกเอ้ยเอ็งเจ๋งนะไงสักพักหนึ่งทะเลาะกัน
ปรากฏแทงกันฮะมีคนห้ามแล้วให้แยกย้ายกันแล้ว

เอาล่ะแยกย้ายกลับบ้านไปแยกย้ายกลับบ้านไป
แต่นู่นสองคนนู้นไม่ยอมกัน

เป็นคลิปที่รอปภรุ่นพี่รุ่นน้อง
อยู่ในการมึนเมามีปากเสียงกันนะฮะ
แล้วฝ่ายรุ่นน้องชี้หน้าโวยวายสายรุ่นพี่

เห็นเหตุการณ์พยายามห้ามปรามให้แยกย้าย
แยกกันเถอะเอาละเอาละพอกันนะฮะ

ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดลงพื้นที่ตรวจสอบ
บริเวณป้อมยามของสำนักงานสรรพากรร้อยเอ็ด

หลังจากรับแจ้งโอ้โหห้ามกันแล้ว
เขาแทงกันแล้วจนมีคนเจ็บ
คนเจ็บคือนายสุรสิงห์หลากก่ำอายุ สี่สิบแปด ปี
ถูกแทงด้วยอาวุธมีดเข้าที่หน้าท้องตรงใต้สะดือ

นอนนะฮะแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่กำลังปฐมพยาบาล
แล้วก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุเป็นรอปภรุ่นพี่ฮะ

ห่างจากที่เกิดเหตุไปประมาณแค่สามร้อยเมตร
ก็คือนายสุรจิตคำมุกดาอายุห้าสิบแปดปี

ผมมาเข้างานนะกะงานต่อจากคนเจ็บ
แต่ ชวนกันดื่มกินกันต่อยังไงฮะ
นี่รุ่นพี่เพิ่งมาเข้างานก็ดื่มแล้ว
รุ่นน้องไม่เป็นไรหรอกออกเวรแล้ว ออกเวรแล้ว

พอเริ่มเมาเนี่ยรุ่นน้องพูดโอ้อวดเบงใส่ผม
บอกเคยเป็นทหารผ่านศึกมาก่อนไม่กลัวใคร
ประกอบกับผมกับมันมีเรื่องบาดหมางใจมาก่อน

ทีนี้เห็นเขาอวดเห็นเขาเบ่ง
ผมว่าไม่พอใจบันดาลโทษะแล้วก็เถียงกันแบบนี้นะฮะ
เถียงกันยังมาท้าทายผมอีกก็เลย

สอบปากคำเพิ่มเติมก่อนดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป
นี่ก็ยังอยู่ในสภาพของอาการที่เมาอยู่เลยนะ
เมาแล้วอย่าไปอย่าไปเบ่งเมาแล้วต้องน่ารักนะ